แต่หมายความว่านัยยะมันก็ดีขึ้นแล้ว

คุณคิตตี้ภรรยาของคุณเอสกันตะพงค่ะ
ได้โพสต์ภาพลูกน้อยนะคะน้องวาเลนติน่าค่ะ
ขณะที่อยู่บนเตียงคนไข้ของคุณพ่อเนี่ย
นั่งมองแล้วก็จับมือพ่อตลอดแบบนี้
คือเราดูแล้วมันแบบมีกำลังใจเนาะ
แล้วเราก็สัมผัสได้ถึงความห่วงใยของลูกสาวตัวน้อย
ส่งไปถึงคุณพ่อที่นอนป่วยอยู่ค่ะ
เห็นแล้วก็บอกตรงนี้นะคะว่าซึ้งใจมากจริงค่ะ
โดยคิตตี้นะคะภรรยาคุณเอสเขียนข้อความเป็นภาษาอังกฤษค่ะ

หน้าตามีความสุขที่ได้นั่งมองคุณพ่อ
ในห้องรักษาตัวห้องใหม่นั่นเองค่ะ
คือตอนนี้อย่างที่บอกไปคุณเอสเนี่ย
ซึ่งถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนั่นเองนะคะ
ก็มีเพื่อนพ้องคนในวงการบันเทิงค่ะ

เข้ามาแสงความยินดีแล้วก็ให้กำลังใจสองคอมเมนต์
ส่งคอมเมนต์นะคะหัวใจใต้โพสต์อย่างล้นหลามเลยล่ะค่ะ
เชื่อว่านะคะไม่นานเกินรอ น่าจะมีปฏิหารเนี่ยค่ะทำให้คุณเอสดีวันดีคืน ค่ะ
แล้วก็กลับมาโลดแล่นในวงการบันเทิงมาเล่นละครให้เราดูนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะวันก่อนก็มีข่าว
ผู้จัดการส่วนตัวของคุณเอสเนี่ยเขาออกมาบอกว่า
ก่อนหน้านี้นะคะก็มีหลายสำนักไปให้ข่าวบอกว่า
คุณเอสฟื้นแล้วนะคะแล้วคุณปอยซึ่งเป็นผู้จัดการเนี่ย
เขาก็ออกตัวเขาโพสต์นะคะบอกว่า
จริงแล้วเขาไม่เคยให้สัมภาษณ์กับที่ไหนเลยนะคะอันนี้ยืนยันได้ค่ะ
แล้วก็ข่าวทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือให้คุณคิตตี้
ภรรยาของคุณเอสกันทะพลคนอัปเดต
ซึ่งเมื่อวานนี้ก็อัปเดตข่าวดีมานะคะซึ่งเราก็ดีใจนะ
ใจชื้นขึ้นมานะคะแล้วก็หวังว่าจะได้เห็นคุณเอสเนี่ย
กลับมาแน่นอนนะ ใช่ค่ะคือมันเป็นข่าวลือที่ยังไม่จริงแหละสำหรับเมื่อวาน
แต่เชื่อว่าคนที่ปล่อยข่าวเนี่ยก็คืออาจจะหวังดีแหละ
อยากจะให้เกิดเรื่องราวดีเกิดเรื่องราวปฏิหารแบบนี้
แต่ใดก็แล้วแต่รอฟังทางครอบครัวของคุณเอสที่เดียวเท่านั้น
ใช่ภรรยาเขา ครอบครัวเขาสู้จริงๆนะ